ส่วนกรณีสังคมออนไลน์ได้แชร์ภาพผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็นชายที่อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่สมุทรสงคราม
นำสีสเปรย์ไปพ่นฟุตปาดให้เป็นสีขาวดำแทนขาวแดงเพื่อให้ลูกค้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสามารถจอดรถได้
ล่าสุดทางร้านก๋วยเตี๋ยวออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ชายในภาพไม่ใช่พนักงานของร้าน
ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทาสีให้เป็นขาวแดงเหมือนเดิมแล้วแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับชายที่อยู่ในภาพด้วยติดตามจากรายงานครับ
ภาพชายคนหนึ่งกำลังใช้สเปรย์สีดำพ่นทับขอบฟุตบาทสีขาวแดงบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งริมถนนเอกชัยตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมว่าทางร้านเปลี่ยนสีฟุตบาทหวังให้ลูกค้าจอดรถได้โดยไม่ผิดกฎจราจร
เมื่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดริมถนนเอกชัยพบว่าที่ขอบฟุตบาทได้มีการนำสีแดงมาทากลับเป็นแบบเดิม
ขณะที่บรรยากาศในร้านยังคงเปิดให้บริการตามปกติไม่พบเจ้าของร้านมีเพียงพนักงาน สองถึงสาม คนคอยต้อนรับลูกค้า
พนักงานที่ร้านยืนยันว่าร้านนี้เปิดขายมานานเกือบสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่จะนำรถไปจอดที่ปั๊มแก๊สซึ่งอยู่ข้าง
ข้างทางร้านได้เช่าไว้สำหรับให้ลูกค้าได้จอดรถยอมรับว่ามีลูกค้าบางส่วนจอดรถริมถนนแต่ก่อนหน้านี้ที่ขอบฟุตบาทไม่ได้มีการทาสีขาวแดงหรือสีขาวดำเป็นเพียงปูนธรรมดาเท่านั้น
กระทั่งช่วงที่ร้านปิดเทศกาลตรุษจีนยาวห้าวัน
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
พบว่าริมฟุตบาทมีการทาสีขาวแดง
แต่ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นชาวบ้านมาดำเนินการ

ก่อนจะมีชายในรูปนำสเปรย์สีดำมาพ่นทับสีแดง
และมีคนถ่ายรูปนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าทางร้านอย่างหนัก
ยืนยันว่าไม่รู้จักหรือเกี่ยวข้องกับชายคนดังกล่าว
หากจะเปลี่ยนสีริมฟุตบาทเพื่อให้ลูกค้าจอดรถได้

หลังกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
แขวงทางหลวงสมุทรสาครต้องลงพื้นที่ตรวจสอบ
พร้อมรีบนำสีแดงมาทากลับให้ถูกต้องทันที

หัวหน้าหมวดทางหลวงเศรษฐกิจแขวงทางหลวงสมุทรสาคร
ยังนำภาพหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดกับชายในภาพที่สถานีตำรวจภูทรโคกขาม
ให้เจ้าหน้าที่ตามหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
พร้อมฝากเตือนไปยังประชาชนโดยเฉพาะร้านค้าต่างๆอย่าคิดหัวหมอ
เพราะอาจถูกจับดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติทางหลวงมาตรา สี่สิบ
ห้ามมิให้ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเปลี่ยนแปลงขีดเขียน
เคลื่อนย้ายหรือถอนหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเครื่องหมายจราจร
และยังเข้าข่ายความผิดอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อรพันธ์ ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน